มาดูบรรยากาศสีสันของการเกณฑ์ทหารวันนี้วันที่สามแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองสำหรับการเกณฑ์ทหารก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบสองเมษายน
วันที่สองบรรยากาศแต่ละพื้นที่ก็มีความคึกคักแตกต่างกันไป
ทำไมออร่าขนาดนี้ฮะ สาวๆของกรี๊ด
เหมือนกันนะนี่ อะไรฮะหน้าหนึ่งขาว คนเหรอฮะ เอออันนี้ นี่ฮะภาพนี้นะ โอ้หน้าหนึ่งขาวจังเลยอะ หน้าหนึ่งคน อันนี้ค่ะภาพนี้ โอ้ไม่อยากใกล้เลยอะดูสิ
คุณมิคทองระยะนะคะเขาไปรายงานตัวนะคะอยู่ที่อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
ไปรายงานตัวก็คือสมัครเองนะ
ใช่ฮะ ย้ำว่าคุณมิคทองระยะนี่สมัครเองนะ
คือเขาผ่อนผันมาครบ ห้า ปีแล้ว
พอปีนี้เขาตั้งใจมาสมัครเลยนะ

และจะเป็นทหารอากาศ

ก็คือการรายงานตัว๑พฤศจิกายนนี้
โดยมีบรรดาแฟนคลับมารอให้กำลังใจ
และถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก
ในขณะที่ตรวจร่างกายนี่แหละนะฮะ

สำหรับบรรดาแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจนะคะ

บอกส่วนตัวเนี่ยเตรียมร่างกายมาตลอด
พร้อมและอยากรับใช้ชาติ
แต่ขอเป็นทหารอากาศเพราะตั้งใจไว้อยู่แล้ว
และได้ทำตามในสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก

วางแผนไว้ว่าจะถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้ากรม
เขาถามว่าทำไมถึงเลือกทหารอากาศ

เคยรับบทเป็นทหารอากาศใน ละครเรื่องหนึ่ง เท่ ใส่ชุด ใส่ชุดสีกรมท่า เท่ดี เออแล้วก็เท่นะฮะ ก็เลย เออ ก็เลยอยากเป็นทหารอากาศด้วยนะครับ ก็หลังจากผ่อนผันมาครบ ห้า ปีแล้วนะ แล้วก็บอกว่าที่ผ่อนผันก่อนหน้านี้เพราะติดเรียน

อยากเชิญชวนให้ชายไทยทุกคนสมัครเป็นทหาร

และเป็นหน้าที่ของชายไทยที่ต้องรับใช้ประเทศชาติครับ

หน้านี้มีดารานักแสดงหลายท่านสมัครเองเลยนะ

ส่วนคุณแม่ของคุณมิ๊กเขาบอกดีใจมากนะคุณแม่บอกดีใจมาก

ถ้าปลดประจำการมาแล้วได้ปรึกษากันเรื่องของการบวช
แต่ยังไม่แน่นอนว่าจะจัดงานบวชช่วงไหนอย่างไร
ขอให้ลูกไปเป็นทหารก่อนรับใช้ชาติกันก่อน
นี่เป็นความภาคภูมิใจของผู้เป็นแม่นะครับ

ส่วนที่พิษนุโลกมาดูบรรยากาศที่นี่กันหน่อย

ตื่นเต้นคึกคักไม่ต่างจากจุดอื่นนะคะ
นายทหารสัญญาบัตรได้นิมนต์พระพีรพัฒน์บุญสืบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นิมนต์มารูปแรกเลยนะยังไม่ได้มีการจับอะไรเลยนะคะ
นิมนต์มาก่อนมาเขย่าหายสลากใบดำใบแดงให้ก่อน

โยมเพื่อนที่มาร่วมเกณฑ์ทหาร
ก่อนที่จะเริ่มจับใบดำใบแดง
นี่ท่านได้อะไร ท่านได้ใบแดง

และท่านลักษณะอาการเข่าอ่อนแบบนี้เลยค่ะ

ตำรวจขออภัยนะคะทหารทหารที่ควบคุมดูแลการเกณฑ์ทหาร
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
พาไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ว่าก็จะต้องถือมาแล้วค่ะมือด้านซ้าย

เพื่อที่จะเตรียมเข้าเป็นทหารแล้ว
ตอนต่อไปก็คือการปั๊มนิ้วแสดงตัวยืนยัน
แม้ว่าจะเป็นลมก็ต้องยื่นมาหนึ่ง เดี๋ยวดูตอนตอนเปิดนะ ตอนเปิดนะ

นิมนต์ครับท่านนิมนต์เข้ากรมครับท่าน
แต่ว่าท่านคงไม่ได้แบบว่าเสียใจที่เป็นทหารหรอก
แต่ว่าคง ตื่นเต้น ตื่นเต้นมันเป็นความตื่นเต้น
แล้วดูคนส่งเสียงก็เยอะไปหมดเลยนี่เป็นความตื่นเต้นนะ

ก็ยิ่งสร้างความ ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่นะคะ ใช่ อ่าครับ
บรรยากาศต่อไปที่นครราชศรีมาที่หอประชุมอำเภอด่านขุนทศ
ตรงนี้นอกจากไปดูชายไทยที่เข้ารับการเกณฑ์ทหารแล้ว
ไปดูสาว เออนี่สวยไหม ครับ นี่ค่ะ มานั่งรอมานั่งรอแบบนี้เลยนะ
รูปร่างหน้าตาสะสวยชื่อน้องก๋วยเตี๋ยว
มีหลายคนด้วยคุณเขาบอกว่าที่นี่นะเก้าคนนะเมื่อวาน
ค่ะ ชุดผ้าแพร่เลื่อมๆเนี่ยนั่งตรงกลางเนี่ยน้องก๋วยเตี๋ยว เก้าคน
น้องฟลุ๊กในชุดขาวคนนี้น้องฟลุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าเป็นดาวเด่นประจำจุดนี้เลยที่ด่านขุนทศ
เพราะว่ามีคนแวะเวียนมาขอถ่ายรูปตลอดเวลาเลย
เยอะมากนะฮะนี่มีใส่เกาะอกมาด้วย
ส่วนน้องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็โดดเด่นนะน้องก๋วยเตี๋ยวชื่อจริงว่านายโกเมศครับ อ๋อ
ส่วนการคัดเลือกเมื่อวานนี้มีชายไทย
รับหมายเรียกให้มาตรวจเลือก เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน
ต้องการเกณฑ์ทหาร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน

ต้องการลบออกมาแล้วนี่ยังต้องการเหลือเยอะนะคะ
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องสาวเพื่อนรัก
มาลุ้นให้กำลังใจเป็นพันๆคนที่จุดนี้ที่อำเภอด่านขุนทดค่ะ ครับ
ที่กระบี่กันหน่อยลงใต้กันหน่อย

เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นแฟนทหารหรือยังไง

เป็นคนที่มารับการคัดเลือกด้วย
น้องแน็ตนี่คือน้องแน็ตนายอิสรีมุ่งมั่น
หรือปรียาลักษณ์เสถียรบุตร

คมคายแบบสาวใต้เลยนะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เขาสวยแบบนี้เพราะเขามีดีกรีค่ะ

เมื่อวานนี้เดินทางมาตรวจเลือกทหารนะคะ
ก่อนที่จะได้รับการยกเว้นทหารเพราะไม่เข้าเกณฑ์
เนื่องจากมีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดค่ะ
ถือว่าเป็นสีสันในการเกณฑ์ทหารช่วงนี้
ที่ชายไทยต้องรับใช้ชาติกันแล้วนะครับ